คาดการณ์จากกระทรวงคมนาคมคาดว่า
ปีนี้จะมีจำนวนผู้เดินทางอย่างน้อย ยี่สิบสอง ล้านคน
ดังนั้นเตรียมคุมเข้มเรื่องของความปลอดภัยครับ
นายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยถึงการเตรียมแผนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย
ในการให้บริการระบบขนส่งสาธารณะช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้
ที่มีวันหยุดติดต่อกันนานถึงห้าวัน
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด เมษายน
โดยระบบขนส่งมวลชนจะเพิ่มเที่ยววิ่งทั้งรถบขศและรถร่วมบริการ

เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
โดยจะเพิ่มเที่ยววิ่งจาก สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เที่ยว เป็น สี่แสนหกพันสองร้อยสี่สิบแปด เที่ยว
หรือเพิ่มขึ้น ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เที่ยว
บขสจัดเที่ยวรถเสริมระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด เมษายนนี้นะครับ
รวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบ เที่ยว เฉลี่ยแล้ววันละ สองพัน เที่ยว
ทำให้มีรถวิ่งบริการรวม เก้าพัน เที่ยวต่อวัน
สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงถึงวันละกว่า สองแสน คน
คาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการรวมประมาณ สามล้านเจ็ดแสนคน

รถไฟเองก็เตรียมเพิ่มตู้โดยสาร หนึ่งถึงสอง ตู้ในขบวนรถประจำทั้ง สองร้อยสี่สิบสี่ ขบวน
โดยจะเพิ่มขบวนรถไฟฟรีทั้งขาไปและขากลับรวม ยี่สิบเก้า ขบวน
รองรับผู้โดยสารได้เป็น หนึ่งแสนเจ็ดพัน คนต่อวัน
จากปกติรองรับได้ตัวเลข หนึ่งแสน คนต่อวันนะครับ
สำหรับความกังวลเกี่ยวกับจุดตัดรถไฟ
ตอนนี้จะประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เพื่อจัดเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครเข้ามาดูแลในจุดตัดทางรถไฟ
ที่ยังมีจุดลักผ่านหรือไม่มีเครื่องกั้น
จำนวน ห้าร้อยแปดสิบสี่ จุด

ท่ากาศยานสุวรรณภูมิท่ากาศยานดอนเมือง
ท่ากาศยานภูเก็ตท่ากาศยานเชียงใหม่
ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย

จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการช่วงสงกราน
ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด เมษายนนี้

เฉลี่ยแล้ว สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คนต่อวัน
และมีเที่ยวบินประมาณ สองหมื่นสี่พันสองร้อย เที่ยวบิน
เฉลี่ย สองพันสองร้อยสอง เที่ยวบินต่อวันครับ
สำหรับจุดที่มีการจราจรหนาแน่นทั่วประเทศ

จะจัดเจ้าหน้าที่ประมาณ สองหมื่น คน
กรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท
เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่เดินทาง
จึงขอให้ประชาชนเชื่อมั่นเรื่องของความปลอดภัย
นี่คือสิ่งที่กระทรวงคมนาคมนั้นยืนยันมาตรการนะครับ
และคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีประชาชนเดินทาง

จากปีก่อนที่ตัวเลขประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคน

การกินเที่ยวลดหย่อนภาษี และอานิสงส์จากราคาน้ำมันที่ปรับลดลงครับ